บอลไทยเพื่อคนไทย
กลับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพล
อดีตกองกลางหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย
ที่พ่วงด้วยดีกรีนักเตะทีมออสตาเอเชีย
ซึ่งในสมัยนั้นเขาผู้นี้ได้รับฉายาว่า
ด้วยทักษะการวางบอลที่แม่นยำขั้นเทพ
จนทุกๆชาติในเอเชียต้องสู่ฮก
วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนักเตะทีมชาติในชุดปัจจุบัน
และมุมมองเกี่ยวกับอนาคตทีมช้างศึกไทย
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมโซนเอเชีย

วันนี้เราจะเจอกับอดีตนักเตะทีมชาติไทย
นั่งอยู่กับผมนะฮะข้างนี้ครับโค้ดหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลครับผม
สวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็มาเล่น ใน ใช่ สมัย สมัยพี่ชายฝึกให้กับมิดฟิลด์
ก็มิดฟิลด์เลยก็มาถูกจับชิปบอลอะไรเนี่ย
แล้วก็ฝึกมิดฟิลมาโดยตลอดการตัดเกมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มาเล่นเซ็นเตอร์เอาช่วงหลังๆตอนเล่นฟุตบอลสโมสร

เหมือนนักฟุตบอลคนไหนในทีมชาติไทยของเราฮะ

ในความสามารถหรือว่าบุคลิกหรือการเล่นบอลเนี่ย

ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับใครได้
หรือว่าจะไปพูดว่าใครเหนือกว่ากันหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าเอาที่ชอบเท่าที่ดูเนี่ยนะที่
ที่ชอบสไตล์การเล่นในเกมรับเนี่ย

เขาอ่านเกมแย่งบอล
เขามีความมีความชำนาญมีความเฉลียวฉลาด
แล้วก็ไม่บุ่มบามจนเกินไป
ในการตัดสินใจในการตัดเกม
มันจะตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งเดียวพี่หนุ่ยพอดี
ใช่แล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวที่มันใช้เหมือนกัน

ซึ่งอดีตก็เคยเป็นนักเตะในในภายใต้การดูแลของเรา
ในสมัยฟุตบอลเยาวชนรุ่น สิบเก้า ปี

ข้อดีเขาคือดุดัน
ในเรื่องของการตัดเกมเด็ดขาด

เด็ดขาดในเรื่องของการยิงประตู
ทั้งเปิดเกมยาวเปิดเกมสั้นแล้วก็ทะลุทะลวง

สารัตเลือกวางออกขวามา

พี่หนุ่ยฮะมีคำถามที่ยากพอกับถามว่า

ในทัศนะของพี่หนุ่ยนะครับ
แมชที่เหลือของทีมชาติไทยนะครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
มีความเห็นในแต่ละแมตช์ยังไงฮะ
แมตช์แรกเนี่ยที่เราจะต้องรับซาอุ
เนี่ยในเกมแมตช์แรกจริงๆแล้วซาอุยังยังไม่ top form
แต่พอไปเกมแมทต่อไปเนี่ย

ถีบตัวเองขึ้นมาอยู่ในอันดับต้น
เรานี่แหละเป็นคนที่ทำให้เขาฟอร์มดีขึ้น
ผมคิดว่าถ้าเราวางระบบเตรียมความพร้อมนักเตะทุกคน

เราก็มีโอกาสที่จะได้ประตู
แต่ผมคิดว่าโอเคละให้เสมอ

แมตช์ที่สองไปเยือนญี่ปุ่น นะซึ่ง ครับ

แล้วก็สไตล์การเล่นของญี่ปุ่น

แต่เราแพ้ด้วยความสามารถ

แต่ว่าผมก็เชื่อว่า

ระบบนี้จะใช้ได้ในอีกห้าแมตช์ที่เหลือ
เพราะว่ารูปแบบในการเจอกับญี่ปุ่น
ผมว่าจะมีการตั้งรับมากขึ้น
ใช่แล้วก็เขาจะต้องเล่นด้วยความกดดันวินา
ทีหรือนาทีของเขายังไม่ได้ประตู

ครับ ตรงเนี้ยนะก็ก็มีโอกาส มีโอกาสแบ่งแต้มกลับมาเหมือนกันนะ

เทคนิคฟุตบอลเขาสูงมาก โดยเฉพาะมิดฟิลด์ตัวหนึ่งของเขาเนี่ย อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวที่พลิกสถานการณ์ แต่เราก็ได้ประสบการณ์แล้ว
เนี่ยนะฮะไอ้จุดนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถหยุดเกมตัวนี้ได้เนี่ย
ประสิทธิภาพเขาก็จะพื้นลง นะฮะแล้วเขามาเยือนบ้านเราด้วย ครับ

ครับ แต่แต่ก็ เหนื่อย ครับก็ เหนื่อย คิดว่า

อิรักเนี่ยในเดือนสิงหาเนี่ย
ผมว่าตรงนั้นเนี่ยผลการแข่งขัน
อาจจะเป็นใจให้เราเก็บสามแต้มได้ นี่
หนึ่งในห้าทีมคิดว่าอีรักษ์เนี่ยแหละ

อาจจะรู้ผลกันแล้ว รู้ผลกันแล้ว

ฉะนั้นการที่เล่นให้ครบแมทเนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะอีรักษ์เนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหา
การภายในในเรื่องของการจัดระบบการแข่งขัน

ซึ่งอยู่ต่างประเทศเกือบทั้งนั้น
เขาอาจจะโอเคไม่มีผลมากแล้ว
ก็เอาเอาตัวที่อยู่ในประเทศ มารวมตัวเล่นกัน ครับ

เขาอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเจอเขาในแมตช์แรก อืม
ที่เราน่าจะเก็บ สาม แต้มได้
คราวนี้เดือนแมทสุดท้ายเลย

ต้องบอกว่า กับญี่ปุ่นเหรอฮะออสเตรเลีย
เราไปเยือนญี่ปุ่นกับเยือนออสเตรเลียอันไหนหนักกว่ากัน?
เอ่อผมว่าออสเตรเลียจะหนักกว่าเพราะออสเตรเลียแมตช์สุดท้ายเนี่ยน่าจะ น่าจะเป็นแมตช์ที่เขาต้องลุ้นอะไร บางอย่างมาก บางอย่าง

ครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะเสมอก็ยังไปลุ้นอีกหลายแมตช์ที่เขาเหลือ
แต่ออสเตรเลียแมตช์สุดท้ายแล้วเล่นในบ้านเขาเนี่ยโอ้โหนะเขา คงไม่อ่อนยวบเยียบเหมือนกับที่เขาเจอเราในบ้านเมื่อครั้งที่แล้ว
เพราะว่าเราก็ได้ฝากความรู้สึกอะไรบางอย่างกับเขาไปแล้วอันนี้มันจะหนักตรงนี้แหละ นี่ไงฮะอย่างที่เมื่อกี้ท่าน ว่าเขา
ญี่ปุ่นต่างหากที่เคยชนะเราในบ้านอาจจะ มีความประมาทกว่าเรา ใช่
ไม่มีอะไรแต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยหนึ่งไม่ประมาทละสองต้องเก็บคะแนนให้ได้
ฉะนั้นการเล่นกับออสเตรเลียในบ้านเขาเนี่ยก็ก็เราก็ต้องทำใจหน่อย
และนี่เป็นเพียงทัศนะจากโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพล
ถึงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีม
ในโซนเอเชียอีก ห้า แมตช์ในปีหน้าครับ
แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ กองเชียร์อย่างพวกเราห้ามหมดศรัทธาเป็นอันขาด
เพราะทุกแรงเชียร์ของทุกคนนั้นเป็นแรงผลักดันของเหล่านักเตะ
และสตาฟโค้ชทีมชาติไทยนั่นเองล่ะครับ
พี่หนุ่ยครับปีใหม่แล้วอวยพรอะไรแฟนบอลชาวไทยหน่อย
ก็ถือว่า ในปีนี้นะฮะเราก็สูญเสีย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับ ครับ
ซึ่งเป็นที่รักเคารพกับคนไทยทุกคนแล้วก็ทั่วโลกปีใหม่ปีนี้นะครับ ครับ
ก็คงขออวยพรให้พวกเรานะครับดำเนินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับ
โดยการปฏิบัติตัว ตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ให้ไว้นะครับ สร้างชีวิตเราให้พอเพียง แล้วก็เราจะมีความสุขแล้วก็รักกัน ครับ
ก็อยากให้พวกเรารักกันอย่างนี้ตลอดไปทุกๆปี แล้วก็ตลอดไปทุกชาติครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลครับ
สวัสดีปีใหม่เลยนะพี่ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่

และนี่คือทั้งหมดนะครับของรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล

ยังไงเสาร์หน้าเราเจอกันใหม่ สิบเอ็ดโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีกดมาเลยนะฮะ สามสิบ

เดี๋ยวขออนุญาตก่อนไปเนี่ยอวยพรปีใหม่ท่านผู้ชมก่อนนะครับ

เป็นที่รักของทุกคนนะครับ

ไทยแลนด์สู้ๆ
ครับในวาระวิถีขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ แฟนบอลชาวไทย
รวมถึงทีมงานไทยรัฐทีวี แล้วก็แฟนๆที่ติดตามเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วงนี้เป็นช่วง ไว้อาลัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ขอให้ทุกคนน้อมนำเอาคำสอนของพ่อไปใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของความเพียรในเรื่องของที่พระองค์ท่านได้มีพระบรมราโชวาทให้กับพวกเราทุกคน
นะครับก็ให้ทุกคนรักสามัคคีกัน แล้วก็นำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ